ไม่มีเคอร์ฟิลล์แล้วก็สามารถดื่มเหล้าได้อะไรนะฮะ
ก็เลยอาจจะผ่อนคลายตัวเองเยอะไปหน่อย
จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะขับรถกระบะแล้วครับ
เมาฮะเมาแล้วขับไปชนคันอื่นจนพังยับหมดเลย
แล้วทีนี้โอ้โหตัวเองก็ยังไม่มีสตินะครับ
วยวายอารวาสอ้างตัวว่าเป็นทหาร
ยศสิบตรีไม่พอใจกับพลเมืองดีและผู้เสียหาย
ที่รถคันอื่นเขาเสียหายด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวหาดจอมเทียนที่พัทยานะครับ
พี่ค่ะพี่อยากค่ะขอโทษนะคะพี่พี่ไม่ค่ะมันคุยกันได้ค่ะพี่
พี่ฟังก่อนเนี่ยมันมีปัญหากันพอแล้ว
ถ้าพี่เป็นหนูหนูไม่มามากับหนูดีกว่า

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวหาดจอมเทียนพัทยาจังหวัดชมบุรี

มีผู้นำมาโพสต์ในโลกออนไลน์ระบุข้อความ

ขับรถกระบะพุ่งชนรถคันอื่น

อ้างเป็นทหารยศสิบตรีกองประจำการ
ถอดเสื้ออาดไล่ตีชาวบ้านไปทั่ว
ในคลิปนะนอกคลิปมีคนมาห้ามเป็นสิบ

พอตำรวจมาถึงมันก็หาเรื่องกับตำรวจอีก
อกจากนี้ผู้โพสต์ยังระบุถึงเรื่องความเสียหาย
บอกว่ารถผมคือคันหน้าสุดผมยังปลอดภัยดี
แต่คนอื่นเจ็บอีกระนาว
มีวินมอเตอร์ไซค์โดนชนก่อนแต่เจ็บไม่เยอะ
ส่วนคนซ้อนวินมอเตอร์ไซค์เป็นหญิงต่างชาติเจ็บหนักเลย
ล้มหัวกระแทกพื้นหัวแตกลุกไม่ขึ้น

อกจากนี้ยังมีคนเดินข้างทางอีกหนึ่งคน

ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าที่รถกระบะพุ่งไปชนเนี่ย
แล้วมันหยุดมันสิ้นฤทธิ์ตรงนี้
ไม่รู้ว่าจะมีการไปชนกับคันอื่นหรือชนคนอื่น
จนอาจจะตายหลายศพก็ได้
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนเสียชีวิต
ตำรวจคุมตัวชายเมาคนดังกล่าว
เพื่อไปดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหทำความเสียหายกับคนอื่นเขาเยอะขนาดนี้
ยังจะไปหาเรื่องคนอื่นเขาอีกนะ